สุรินทร์นะครับ งูเหลือมตัวสามเมตรโอ้โหเสียของ
เองทำแบบนี้เสียของไอ้งูตัวนี้ นะครับ ทำไมอะ
มันเอาออกมาหมดเลยคืออย่างนี้ คือเจ้าของบ้านเนี่ย
เขาเลี้ยงไก่ใช่ไหมครับเลี้ยงไก่ไก่มันก็ร้องร้องร้อง
คุณผู้ชมดูใครไม่เคยเห็นเนี่ยครับ นี่มันขย้อนออกมา
มันขย่อนไก่ออกมา ตะกะนะเราเนี่ยมันกินทั้งตัวไก่และกินทั้งไข่ไก่
โอ้โหนะครับเสียงร้องวันแรกออกมาดูไม่เจออะไร
วันที่สองมีเสียงร้องอีกออกมาเจอไอ้นี่ครับ
แล้วคราวนี้พอไปเรียกกู้ภัยจะให้มาจับไอ้งูตัวเนี้ย นะฮะ โอ้ยดู
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะโอ้เมื่อกี้กี่ตัวน่ะ สองตัวโอ้สามตัว
เฮ้ยผมไม่เคยเห็นงูกินกินไก่เยอะขนาดนี้ในคราวเดียวเลยอะ
แล้วนี่มันก็ไม่ไหวจริงไง ใครด้วย ไม่ไหวจริงๆนี่ นี่นะคุณผู้ชม
มีทั้งตัวไก่มีทั้งไข่ไก่กี่ฟองสามฟองตัวไก่กี่ตัวสามตัว
พี่ปุ้ยจดเลขใหญ่เลย โอ้ในท้องก็ยังมีอีกนั่นน่ะ
นะฮะเอ้าบ้านเลขที่นะบ้านเลขที่ยี่สิบสอง
แต่ไม่เคยไม่เคยเห็นจริง

ตัวโอ้โหเนี่ยครับ

เอาไม้เมตรเอาตลับเมตรมาวัดเลยนะ สามเมตร สามเมตรเลยเหรอ สาม

ทำรั้วไอ้ทำรั้วของล้าวไก่ให้มิดชิดน่ะ